ดูแบบอย่างที่ดีของเกษตรกร

ด้วยการไปเอายางรถยนต์มารีไซเคิล
เราเห็นบ่อยทำเป็นกระถางบ้าง

มีรูปแบบมีวิธีการใหม่บ้าง

แม่มันเหมือนกันเดี๋ยวขายไม่ออกนะครับ

ชาวสวนลำไยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

ซื้อยางรถยนต์เก่าดัดแปลงทาสีใหม่
เป็นกระถางใส่ต้นไม้สีสันสวยสะดุดตา
ปกติจะเห็นเป็นสีดำ เออ
อันนี้เป็นสีแดงมีเพนกวินปากแดง
น่ารักนี่เป็นน้องห้องนะครับ
โดยคุณวิทยากองเงินเจ้าของร้าน
บอกว่าช่วงที่ว่างเว้นจากฤดูการปลูกลำไยเนี่ย
ได้ไปซื้อยางนอกรถยนต์เก่าที่ทางร้านไม่ใช้แล้ว

แล้วนำไปทำเป็นกระถางต้นไม้และอ่างน้ำ
พร้อมกับทาสีแล้วก็มาเขียนลวดลาย
อันนี้เลี้ยงปลาเหมาะมาก เลี้ยงปลานีโม่

นี่นอกจากขั้นตอนการแกะการอะไรแล้วนะ
เขายังมีวิธีการเขียนศิลปะที่สวยงามด้วย

จะบอกเทคนิคแบบนี้ว่า
จริงก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไปทำกระถางปลูกต้นไม้

ก็เลยใช้มีดคัตเตอร์แกะลวดลายยางในรถยนต์
แล้วกลับด้านใหม่นี่เห็นไหมฮะ

ใช่มันเรียบเอาด้านในมาเป็นด้านนอกนะครับ
แล้วก็มีลวดลายสีสันแล้วก็เนี่ยแหละครับ
ตัดเป็นกระถางนะเป็นรูปขอบหยักแบบนี้
เพิ่มความสวยงามขึ้นไปนะครับ

ตามร้านขายยางรถในตัวเมือง
ทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้คุณ
ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าแล้วนะครับ เพราะว่าเอามาขายเนี่ยขายอยู่หน้าบ้านพักเลย ราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาท
จะได้เลี้ยงนกเพนกวิน ก็แล้วแต่จินตนาการนะครับ
หมายถึงจินตนาการเรา